พาไปดูที่นครศรีธรรมราชหน่อยลงใต้ไปดู

นี่เป็นนาทีชีวิตจริงนะคุณคือคนที่ติดอยู่เนี่ย
คากองเพลิงแบบนี้เขาคงตื่นตระหนก

เห็นแล้วท่าทางเหมือนกับแบบโลกมาก
คุณผู้ชมวิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าข้างในน่ะ

แล้วจะทำยังไงทำยังไงจนเจ้าหน้าที่ตะโกน

สุดท้ายเขาตัดสินใจค่อยปีนแล้วห้อยตัวลงมานะคะ
จังหวะตอนนี้สิเหมือนเขาทำอะไรไม่ถูกจริง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ด
อยู่ที่อำเภอท่าสาราของนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมจะเห็นเลยข้างบนที่ไฟลุกท่วมเยอะ
ส่วนบนมันเป็นไม้ไงติดไฟแบบดีค่ะ

ทีนี้พอไฟมันลุกไหม้ชั้นสองแบบรุนแรง
แล้วที่เห็นอยู่วงเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
โอ้โหตกใจมากนะไม่รู้ว่าจะทำยังไง
สุดท้ายเขาตัดสินใจปีนลงมา
ที่เจ้าหน้าที่บอกก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ

นี่กู้ภัยหน่วยประชาร่วมใจ
แล้วก็ใต้เต็กเชี่ยงตึงนั่นนะคะก็ไปช่วยเหลือค่ะ
รวมถึงมีรถอบตของท่าสารา

บ้านหลังนี้เป็นของนายวิรัติโภชนาอายุเจ็ดสิบปี
ตอนนั้นน่ะตัวเจ้าของบ้านหนีออกมาได้ทันค่ะ ครับ
แต่ที่วิ่งอยู่บนชั้นสองน่ะคือลูกชายของนายวิรัต
เพราะว่าตอนนั้นทุกคนหลับกันหมดแล้ว
พอมาเกิดไฟไหม้มันมาตรงแผงควบคุมไฟในบ้าน
แล้วลามลามแบบเร็วด้วย
ทีนี้ทรัพย์สินอื่นเนี่ยก็เสียหายหลายรายการเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
แล้วก็หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ก่อนนะคะ